พาคุณผู้ชมไปที่สระบุรีไปดูเหตุสลดนี้กันหน่อยนะคะ
มีคนใจร้ายค่ะคุณทัศนัยคุณผู้ชมค่ะ
เอาไฟไปเผาหนวดแมวอะค่ะ
ทีนี้หนวดแมวไฟไหม้ประกายไฟโดนตาของเจ้าแมวตัวนี้

ถูกค่ะจนตาของแมวเนี่ยปิดสนิทเลยนะคะ
แล้วก็ตาอักเสบมีหนองไหล โอ้โห
แล้วแมวตัวนี้ค่ะหนีตายแอบไปซุกหลบอยู่ในบ้านของชาวบ้านค่ะ

ชาวบ้านเห็นก็ช่วยเหลือเนี่ยพาเจ้าแมวตัวนี้ไปหาหมอตอนนี้
แมวก็อยู่ในการรักษาของหมอแล้ว
แต่จะมาเล่าให้ฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะเป็นสภาพแผลของแมวตัวเมียค่ะ
สีขาวลายน้ำตาล หลังถูกคนใจร้าย
ใช้ไฟไปเผาหนวดทั้งสองข้าง
จนหนวดเนี่ยอยู่ในสภาพแบบหงิกงอไปหมดอะค่ะ
แล้วตาของแมวตัวนี้เป็นแบบนี้ค่ะ
ปิดสนิทเลยมองไม่เห็นนะคะ
บาดแผลภายนอกก็อักเสบมีน้ำหนองไหลออกมาอีกด้วย
วันนี้เองค่ะวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักเนี่ยนะคะ
กู้ภัยสว่างรัตนไตรสระบุรีรับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเจอแมวตัวนี้หนีตายมานอนซุกตัว
อยู่ที่ข้างที่เก็บรองเท้า
อยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบทับห้า หมู่ที่สอง ตำบลปากเข้าสาร
อำเภอเมืองสระบุรีก็เลยช่วยเหลือเอาแมวเนี่ยไปใส่กรงเอาไว้แบบนี้ค่ะ
เพื่อจะส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์
ไปถามเจ้าของบ้านนะคะนางผ่องศรีสาลีสุขอายุหกสิบปี
เขาเล่าค่ะบอกว่าตัวเขาเป็นคนไปเจอแมวคนแรก
ตอนเดินไปหลังบ้านเพื่อจะไปล้างมือ
เห็นแมวนอนอยู่คล้ายๆบาดเจ็บตาปิดหมดเลยหนวดก็คล้ายกับไฟเผามา
พอเข้าไปดูใกล้ๆแมวก็ไม่ไม่ยอมให้จับไม่ยอมให้เข้าใกล้เลย
ตอนแรกเขาคิดว่าแมวเนี่ยถูก ถูกพ่นพิษถูกงูเนี่ยพ่นพิษใส่หรือเปล่า
คิดเลยนะคะว่าจะมีคนใจร้ายเอาไฟไปเผาหนวดแมวแบบนี้ค่ะ
คือถ้าตัวเขาไม่ช่วยเอาไว้นะแมวตัวนี้ตายแน่นอนนะคะ
ปล่อยไว้ก็ตายแน่เลยถ้าเป็นอย่างนี้ข้าวอาหารเอาอาหารให้กินก็ไม่กิน

แมวเนี่ยถูกเปลวไฟกระเด็นใส่เบ้าตาทั้งสองข้างนะคะขั้นตอนการรักษาเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะต้องวางยาสลบก่อนแล้วเขาจะตรวจสายตานะคะเพื่อรักษาให้อาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อะนี่แหละค่ะ ไม่รู้ใครไปทำ อะนะ เออ อืม แม่ ช่างไปทำมันได้นะ